ก็ตรวจเรียบร้อยแล้ว

ครูวันนี้ทั้งครูปีชาแล้วก็แม่ค้าหวยอีกสองคนที่มาตรวจด้วยใช่ไหมครับ

ลายนิ้วมือกับ ดี เอ็น เอ
คุณภูมิมีความมั่นใจมากแค่ไหนคะ สักนิดหนึ่ง อัน
อันนี้เดี๋ยวรอผลแล้วกันนะครับ รอ
เดี๋ยวทางสถาบันนิติวิทยา

ก็ เชื่อมั่นครับ
ไม่มั่นใจทางโน้นเลย

มีร้อยตำรวจโทจรูลวิมลใช่ไหมครับ
คุณลาวัลวิมูลน่าจะเป็นสามีภรรยากันใช่ไหมฮะ
แล้วก็มีคุณปีชาไข้ครวน
คุณรัตนาพร สุภาทิพย์
และคุณพัชริดาพรหมตา

สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะมาตามความคืบหน้าหวยสามสิบล้านของเราทั้งประเทศนะคะ

เรียนเดินไปที่ไหนเนี่ยถ้าใครเข้ามาถามก็จะยังถามถึงข่าวนี้อยู่นะคะ
สรุปแล้วหรือยังสรุปแล้วหรือยังก็ยังไม่สรุปนะคะ
แล้วก็เปิดปีใหม่มาก็ยังไม่สรุปค่ะต้องเลยไปถึงกลางเดือนมกราคมนะคะ
อันนั้นก็จะยังไม่สรุปนะคะเพราะว่านั่นคือแค่ผลตรวจที่ออกมาจากการทำงานของ
นิติวิทยาศาสตร์ของกระทรวงยุติธรรมเท่านั้น วันนี้ในบรรยากาศที่นักข่าวรายงานมาเนี่ยนะคะ
ก็คือว่าคุณจรูนเนี่ยก็ไปกับทีมไปภรรยาแล้วก็กับทีมก็ไปด้วยนะคะ
ในขณะที่นักข่าวก็รอเฝ้าดูว่าครูปีชาจะมาเมื่อไหร่เพราะครูปีชาเนี่ยห่างหายจากการให้ข่าวไป
นานมากนะคะคือแทบจะไม่เห็นคำสัมภาษณ์หรือการออกรายการอีกเลยตั้งแต่ตอนช่วงต้นของข่าวที่เปิดออกมา
นักข่าวก็ไม่เจอค่ะคุณผู้ชมจนกระทั่งแบบไปเห็นเหมือนกับเข้าสู่กระบวนการแล้วคือไปถึงสถานที่แล้ว
ไม่รู้ไปแบบเข้าทางไหนอะไรอย่างไรนะคะแต่ค่อนข้างเงียบ แต่ที่เห็นเมื่อสักครู่นี้เนี่ยคือว่าช่วงที่ออกมาแล้ว
ช่วงที่ออกมาแล้วนักข่าวก็เหมือนกับต้องรุมกันให้ได้เสียงแหละนะคะว่าครูปีชาคิดอย่างไรพูดอย่างไรบ้างเนี่ยนะคะ
ก็เลยได้เสียงมาสั้นซึ่งใจความสำคัญก็อยู่ที่ให้รอดูผล
วันนี้เราจะคุยกับสามท่านด้วยกันแน่นอนเราไม่ได้ครูปรีชามานะคะแต่ว่าครูปรีชาก็บอกว่าก็ฝากขอโทษขอโพยสื่อด้วยนะคะ
เพราะว่าก็ยังไม่ค่อยอยากจะพูดอะไรมากในช่วงนี้เหมือนเดิมคือยืนจุดเดิมว่ายังไม่ค่อยอยากพูดอะไรมากช่วงนี้
แต่เรายังอยากรู้เหมือนเดิมนะคะเราก็จะเชิญสามท่านมาค่ะ
เลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดนะคะ
อดีตข้าราชการตำรวจก็เป็นหนึ่งฝั่งที่อ้างว่าตัวเองเป็นคนซื้อและเป็นเจ้าของ สามสิบ ล้านที่ว่านี้
ร้อยตำรวจโทจรูญวิมูลและภรรยานะคะคุณลาวัลย์วิมูลสวัสดีทั้งสามท่านค่ะครับ
เอาสิดิฉันก็จะตามไปจนกว่าใครจะได้เป็นสักคนนี่แหละ
ถ้าคุณจรูนได้ดิฉันอาจจะเอ๊ะเราเป็นญาติกันหรือเปล่านะ
มาถึงตอนนี้ค่ะดูสีหน้าเหมือนไร้กังวล
ไร้กังวลคือมั่นใจผลตรวจหรือไร้กังวลว่า
มันเหนื่อยแล้วอะอะไรก็เอาสักอย่างคืออารมณ์ไหนคะตอนนี้คุณจรูนคะ
ก็คิดว่าที่ต้องการอยากจะให้ทำก็แบบนี้แหละครับ
ก็ได้ทำมาหลายอย่างที่ต้องการที่อยากให้ทำไว้
ไอ้ที่อยากเนี่ยเราอยากกี่อย่างแล้วทำอะไรไปแล้วบ้างคะ
จับเท็จอะไรเนี่ยฮะ อืมเข้าเครื่องจับเท็จเนี้ยเหรอคะใช่
ก็คืออันนี้แหละได้แล้ว แต่ที่บอกว่าได้แล้วเนี่ยค่ะคุณลาวัลย์ก็คือว่า ใช่
ไม่ตรวจในพื้นที่ จะมาตรวจกับหน่วยงาน กระทรวง ยุติธรรมส่วน กลาง ค่ะ ส่วนกลางค่ะค่ะ เป็นส่วน กลาง ครับ
ขนาดนั้นเลยเหรอคะ คือคิดว่าจะมีผลขนาดนั้นเลยเหรอคะ คิด
เพราะว่าเราไม่มั่นใจทางโน้นเพราะเราโดนมาเยอะค่ะมาเยอะจริง
ประสบมากับตัวเองก็เลยไม่ค่อยมั่นใจ
ที่บอกว่าโดนมาเยอะประสบมากับตัวเองเนี่ยคือเหตุการณ์ไหนบ้างคะ
ถ้าเอาแบบชัดเนี่ยก็คือเราสงสัยตั้งแต่มีนายตำรวจใหญ่ของจังหวัดเรียกเข้าไปที่บ้านส่วนตัว
อันนี้คือที่เคยมาเล่าในรายการแล้วก็ออกสื่อหลังจากนั้นอะไรที่เรียกว่าโดนมาเยอะ
หรือว่า ประสบการณ์ที่ผ่านมามันไม่ค่อยดียังไงคะมีอะไรอีกเหรอคะ
มันก็ตรงนั้นแหละค่ะคือตรงนั้นก็ยังไม่มีอะไรเข้ามา
แต่ตรงนั้น แต่นั้นมันก็เยอะมันก็เยอะแล้วค่ะ เยอะ
แต่สีหน้าสีตาเปลี่ยนไปนะ มั่นใจมากขึ้นป่ะคะทนายตั้ม
ก็สบายใจขึ้นนะครับได้ทำที่ควรจะต้องทำนะครับ
เราบอกไปตั้งนานแล้วว่าเราอยากจะเข้าไปทำตั้งแต่ตอนที่เราไปหาผู้บัญชาการสอบสวนกลางแล้ว นะครับ ค่ะ
แล้วก็วันนั้นที่ตำรวจมาสอบเมื่อวานนี้เองใช่ไหมที่จากภาคเจ็ดมาแล้วก็บอกว่าถ้าเกิด
ก็ไม่ไม่แน่มันอาจจะมีผลบ้างก็ได้ ทางด้านจิตใจหรือว่าทางด้าน
คือให้เห็นดำเห็นแดงกัน ภาษา เราอะภาษาเรา ชาวบ้าน อย่างเราเนี่ย ใช่ ใช่ ใช่ ถูกใช่
ให้เห็นหน้าแดงต่อให้รู้ว่ามันไม่ได้มีผลต่อการสู้คดีก็ตาม

อะไรที่ทำได้อยากจะทำให้หมดทุกอย่าง
เพื่อจะได้พิสูจน์ตัวเองว่ามันบริสุทธิ์จริงหรือเปล่า

แต่เขาบอกว่ายังไม่ต้องนะคะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ดี เอ็น เอ กับลายนิ้วมือ
นะคะเอาเอาอย่างนี้เรียนถามในความรู้ของคุณจรูญดีกว่าเป็นตำรวจมาเนี่ยนะคะคืออะไร ครับ
ที่จะทำให้มั่นใจได้บ้างสำหรับคดีในลักษณะแบบนี้
ถ้าถ้าเริ่มต้นดีมาตั้งแต่ต้น

คือการไปบ้านวันนั้นนั่นแหละการไปบ้านส่วนตัว

ตอนนั้นก็คือตั้งแต่เริ่มต้นเลยตั้งแต่เริ่มต้นมันก็ไม่มั่นใจอยู่แล้ว ผมไม่มั่นใจหนึ่ง ไม่
มั่นใจสองอย่างนี้ไม่มั่นใจสามนี่ก็เสร็จแล้ว ผมก็อยู่ไม่ได้แล้ววิ่งแล้วตอนนี้สองคนตายาย สองคนตายายทีนี้ค่ะ วันนี้ที่ไปมาเนี่ยเขาเขาทำอะไรบ้างพอเข้าไปถึงปุ๊บเขามีคือเขามีขั้นตอนของเขาอยู่แล้วหรือว่าแล้วแต่เราร้องขอทนาย

เพราะว่าตามหนังสือที่ทางตำรวจภาคเจ็ด

อันนี้คุณลุงเขาทราบดีอยู่แล้วเพราะว่าขั้นตอนนี้เขาก็เคยทำมาก่อนนะครับ

แล้วก็เก็บทั้งสองคนเลยนะครับทั้งคุณลุงและคุณป้า ก็ไหนๆจะทำแล้วครับเอาให้มันครบกระบวนการไปเลยนะครับเพราะว่าวันที่หวยมาเนี่ยคุณป้าเขาก็อยู่ด้วยแต่ผมไม่แน่ใจว่าวันนั้นคุณป้าได้จับ อ่าทำไมต้องเก็บของคุณลาวัลย์คะ
สลากหรือเปล่า แต่ก็ไม่เป็นไรครับเพราะยังไงมีคุณลุงอยู่แล้วแหละนะครับ อ่าค่ะ คุณลาวัลทำไมต้องทำไมคุณลาวัลต้องด้วยคะคุณลาวัลไปไปจับไปต้องอะไร

น่าจะจับอะเพราะว่าตอนถ่ายรูปไง

ครั้งหนึ่งในชีวิตถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกอะไร
นั่นคือตอนนั้นคือประกาศรางวัลแล้ว
รู้แล้วว่าปึกนั้นน่ะรางวัลที่หนึ่ง
ก็เลยถ่ายรูปค่ะก็เลยได้จับจังหวะตอนจับเอามาถ่ายรูปเหรอคะ

ลอตเตอรี่มันอยู่ในซองพลาสติกไหมคะ?

ที่มั่นใจว่าตัวเองจับคือมันอยู่ในซองพลาสติก
แต่ว่าไอ้ที่เรียงกันไม่มั่นใจ
อ้าวอยู่ในซองพลาสติกมันเอ๊ะเดี๋ยวเวลาเขาตรวจเขา
เขาจับที่ตรวจที่ซองหรือตรวจที่กระดาษ

แล้วตอนที่คุณลาวัลถ่ายรูปนี่เอาออกจากซองพลาสติกไหมคะ?

เอาเอา นี่คนนี้ เอาออกนะผมเป็นคนเอาออก เนี่ยเขาเป็นคนเอา

มันใช้แม็กติดไว้
แกะแล้วเขาก็ต้องมาเซ็น ชื่ออะไรอย่างนี้อืม ค่ะ

แล้วก็เป็นคนบอกว่าพ่อเอา บัตรประจำตัวพ่อวางตรงนี้ตรงนี้

งั้นก็ไม่เห็นลายมือคุณลาวัลอยู่แล้วสิคะ

แต่คือทางนี้มาแนวแบบเต็มที่

เตรียมให้ จัดให้อย่างนี้ใช่ไหม เราเรา

แล้วจะต้องไปกลัวความจริงทำไมคุณจอมขวัญ
คะคือจังหวะตอนที่เอาไปขึ้นเงินเนี่ย

เพราะฉะนั้นคือจังหวะที่ไปอยู่กับสำนักงานสลาก

จนน่าจะประมาณสักยี่สิบ เอ้ยเอ่อยี่สิบกว่าวันแล้วนะ

เพราะว่าทาง นี่เขาเพิ่งจะไปขอมาได้ไม่กี่วันที่ผ่านมา

คือถึงแม้ว่าคืออย่างที่บอกนะคะคือดิฉันก็เชื่อทางนี้ได้แค่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก่อน
โดยเฉพาะยิ่งไม่เคยคุยกับครูปีชาเลยเนี่ยนะ
คือไม่ได้มีแค่ลายนิ้วมือของคู่กรณีแล้ว
บานเลยค่ะแล้วสมมุติว่าเกิดไปตรวจไม่เจอ
ไม่เจอหรืออาจดิฉันไม่รู้ในทางเทคนิค
เต็มไปหมดเลยจนไม่สามารถจะจะบอกได้ว่าของใครบ้าง
อันนี้ ยาวนะคะ
เป็นคนเอาถือแล้วไปขึ้นอยู่แล้วครับเพราะยังไง
ทางนี้เป็นคนเป็นเจ้าของสลากเขาก็ต้องมาหักล้างให้ได้

ใช่ถ้าเกิดไม่มีก็ต้องไปดูแล้วว่าทำไมตรวจยังไงถึงไม่เจอ
เออแต่ทนายตั้มดิฉันไม่แน่ใจว่าเวลาเขาตรวจเนี่ยมัน
ถ้าสมมุติมีหลายคนจับนะคะมันผ่านหลายอย่าง

เพราะดูจากข่าวที่ผ่านมาที่เขาทำ

เป็นลายนิ้วมือใครชัดเจน
วันนี้เนี่ยค่ะพอเข้าไปปุ๊บ
สิ่งที่เก็บก็คือลายนิ้วมือ

แล้วก็เดี๋ยวออกมาก็จะตรวจหาแล้ว

ผลเรื่องลายนิ้วมือออกวันที่ห้า

ก็จะเสร็จท่านผอเขาบอกว่าวันที่ สิบเก้า

แล้วก็จะให้เขาแถลงข่าวเลยหรือเปล่า

จะแถลงทางนิติวิทยาศาสตร์

แต่ว่าก็ต้องไปฟังอีกทางหนึ่งด้วย
ว่าจะยอมให้นิติวิทยาศาสตร์แถลงหรือไม่

เขาสามารถขอเฉพาะเจ้าของได้ไหมคะ?

ทั้งสองฝ่ายครับเพราะว่าเป็นคู่กรณีกัน
ทีนี้เรื่องมันจะจบแค่ผลของกระทรวงยุติธรรมเลยไหมคะ
หรือว่าหรือว่าต้องเอาเข้าสำนวน

ใครเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์โดยแท้จริง

ที่กองปราบเขาลงพื้นที่ไปหากันแล้วครับ

ว่าจะเป็นพยานบุคคลทางฝ่ายเขา

เพิ่มให้กองปราบไปหลายปากเหมือนกันที่

แต่ว่าอันนี้ไม่ได้บอกสื่อเพราะว่าพยานเขาก็กลัว
นะครับ ก็แล้วก็มีอีก อ๋อที่เคยมาบอกเราว่าคือจริงๆมีอีก แล้วตำรวจรู้แล้ว

แล้วก็นี่ด้วยแล้วก็หลักฐานทางวิทยาศาสตร์

หรือว่าที่อ้างว่าได้มีการไปกดเงิน ในตู้นะครับ
ทางทางกองปราบเนี่ยเขามีข้อมูลหมดแล้ว
จนถึงตอนนี้เนี่ยคดียังเป็นคดีของพื้นที่
หรือย้ายคดีทั้งหมดมาเป็นกองปราบ

กองปราบเนี่ยได้แค่สับสนุนนะครับ
แล้วก็เอาสำนวนตอนนี้รู้สึกว่าสำนวนของกองปราบ
ที่หารักฐานต่างได้ส่งไปที่ทางภาคเจ็ดแล้ว
แต่ว่าทางกาญจนบุรีเนี่ยไม่มีสิทธิ์ทำสำนวนคดีนี้แล้วนะครับ

เป็นคณะกรรมการสนับสนุนโดยกองปราบ

ไม่ไม่ไม่ไม่สบายใจเยอะ

ไม่ต้องตอบดิฉันก็ได้เนาะ

สามารถจะบอกดีเอนเอได้ของคุณจรูนเนี่ย
ได้เปรียบเพราะว่าเป็นคนเอาไปขึ้น
สมมุติถ้าดิฉันเป็นครูปีชา
หรือทางฝั่งคนที่คิดว่าเป็นของครูปีชา

หลักฐานมันก็เต็มไปหมดแล้วอะของเขาอะ
ก็คงไม่เห็นของครูปีชาแล้วมั้ง
หรืออาจจะมีน้อยกว่าเจอยากกว่า

ตัวแม่ค้าสองคนบอกเอาส่งมาทางนี้เป็นต่อต่อต่อต่อมามี ครบทุกคนหรือเปล่า นะครับ อา ค่ะ

อันนั้นคือสาระสำคัญมากกว่าทางฝ่ายนี้
แต่ว่าในแง่ของการใช้ดินเอกับลายนิ้วมือเนี่ยนะคะ
คือเท่ากับว่าทางฝ่ายครูปีชาเนี่ยก็เสียเปรียบนะ
ถ้าเขาเป็นของถ้าสมมุติเป็นของเขาจริงแล้วทางเราจับเยอะกว่า
ใช่ป่ะถ้าสมมุติคุณต้องสู้คดีให้ฝั่งนู้นคุณรู้สึกว่าเขาเสียเปรียบไหม
ไม่เสียถึงแม้ว่าจะจับน้อยจับมาก
มันก็ไม่ได้เสียเปรียบได้เปรียบ
ถ้ามันมีทั้งสองคนมันก็ไม่ได้เสียเปรียบได้เปรียบ

คือถ้ามีของครูปีชานี่แปลว่าเข้ารักษณะของคุณจรูนเอาของเขามาป่ะคะ

คือลอตเตอรี่เนี่ยก่อนที่จะขายมาให้ผมเนี่ยผ่านมากี่มืออย่างนั้นดีกว่า

ไปเลือกก็ได้ เขาก็ไปเลือกแล้วเขาไม่เอาไงคะ
ก่อนจะมาถึงมือผมเนี่ยมันผ่านมากี่มือ
ซึ่งการโต้แย้งแบบนี้ต้องไปดูข้อเท็จจริงที่อยู่ในการสอบสวนอีกนะคะ
ว่าลำดับเหตุการณ์ที่แท้จริงคืออะไร
สมมุติต่อให้มีของสองคนต้องไปถามก่อนว่าของครูปีชาลายนิ้วมือมาได้อย่างไร

แล้วแต่ทางนี้ถ้าสมมติมีอะ มันก็ชัดเจนเพราะว่าเป็นคนเอาไปขึ้นเงิน แต่ถ้า
แค่ ดี เอ็น เอ อย่างเดียวนะครับแต่ถ้าเกิดไม่มีมันก็จะเข้าทางเราอย่างนี้แหละ

ตั้งแต่ชั้นพนักงานสอบสวนคือ ใส่ไปให้ เต็ม ครับ ใช่ ใช่

ตั้งแต่ตอนที่ข่าวออกมาแล้วก็ทนายทนาย

บอกคุณเอาอำนาจไหนไปอายัดเงินเขา

ทางผู้ผู้การจังหวัดที่ให้สัมภาษณ์เรา

มีอำนาจที่จะทำได้

เรียนถามตำรวจท่านอื่นมาขอความรู้เข้ามา
แต่ว่าคำอธิบายมันอาจจะสั้นไปหน่อยวันนั้น
ทีนี้คุณก็ยังยืนยันว่าตอนนั้นอายัดไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ครับแล้วแล้วถ้าเกิดว่าคิดว่าตัวเองมีอำนาจอายัดตอนนั้น

ก็แสดงว่ารู้ที่ทำมาไม่ชอบไหมครับ
อันนี้ไม่รู้แล้ว อันนี้ไม่รู้แทนเขาแล้ว
แต่ทีนี้ที่จะบอกคือจะบอกว่ามันมาถึงจุดที่ทางฝ่ายครูใช่ไหมคะ
ที่ไปฟ้องแพ่งฟ้องแพ่งก็ขึ้นศาลเพื่อขอไต่สวนฉุกเฉิน
ให้สารมีคำสั่งในการอายัดเงินในบัญชีเอาไว้
แต่จริงแล้วมันไม่ได้เปลี่ยนข้อเท็จจริงที่เงินในบัญชีมันถูกอายัดอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ?
ก็ใช่ครับอายัดไปแล้วแล้วทำไมต้องขอคำสั่งสารไปอายัดอีกรอบนึง
แสดงว่าอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ ครั้งแรกมันเป็นยังไงล่ะมันชอบหรือเปล่า อ่า
เอาจริงถามตำรวจขอขอตำรวจนายนี้อีกหนึ่งท่านค่ะ
จริงแล้วถ้ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ถ้าไม่ใช่ของคุณจุ
ตำรวจมีคำสั่งเหมือนหรือเป็นการใช้อำนาจขอความร่วมมือได้ไหม?
คือมันด่วนอะเพราะมันมีฝ่ายหนึ่งที่แบบเอาเงินไปขึ้นแล้วอะ
ถ้าตามระเบียบจริงมันก็คงได้
คืออย่างนี้ที่คุณลุงเขาบอกว่าได้

แต่เขาสามารถขอความร่วมมือทุกหน่วยงานได้อยู่แล้ว

แต่ที่ผมค้านเนี่ยเพราะว่ามันไม่ใช่การขอความร่วมมือครับ
มันเป็นขอให้อายัดเลยนะครับ
โดยที่ว่าไม่ได้เป็นขอความร่วมมือในหนังสือนะครับ อืม

อย่าใช้คำว่าออกแนวเขาติดต่อกันแบบไหนทนาย

เพราะว่าคือการที่มีการไปขึ้นศาลคือฟ้องแพ่งนะคะ

แล้วให้มีการอายัดเงินจำนวนนี้ไว้ของครูปรีชา

ซึ่งแต่ว่าความหมายในคดีจะเอามาใช้แบบไหนเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะ
อันนี้อาจจะเอามาใช้ว่าอ้าวถ้ามันถูกจะต้องไปขอสารอีกเหรอ

ในขณะที่ทางนั้นเขาก็อาจจะอ้างได้ในลักษณะอื่น
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมามันไม่ใช่มีแค่ประเด็นขออายัดเงินนะคะคุณผู้ชม
มันมีประเด็นเรื่องของการขอให้มีการสอบสวน
นายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ในจังหวัดด้วยสักครู่ค่ะ

เรื่องของการอายัดเงินเนี่ยมันเป็นเรื่องหนึ่งในสามเรื่องหลักเลย
ที่ทางทนายไปร้องต่อภาค
ให้มีการตรวจสอบผู้การ

ทีนี้เอามาที่หนังสืออายัดก่อน
คือถ้าฟังจากตำรวจเขาบอกมันก็เป็นวิธีที่มันปฏิบัติกันได้นะ
เป็นขอความร่วมมือครับแต่ทีนี้เนี่ยหนังสืออายัด
ระหว่างที่ครูดูรายการทีมงานผมก็ดูรายการคุณจอมขวัญอยู่
เขาส่งไลน์หนังสืออายัดให้ผมเลยนะครับเป็นไง?

เงินนี้เป็นเงินที่ได้มาโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย

ที่ยังไม่มีการสอบสวนฟังความแค่ข้างเดียวนะครับ
ถึงเป็นที่มาที่ผมจะต้องไปร้องทางวินัย
มันเป็นลักษณะของแบบความรีบเร่งฉุกเฉิน
มันไม่ต้องจำเป็นขนาดนั้นอย่างผมบอกไปแล้วครับว่า
แต่ว่าฝั่งหนึ่งเขาเบิกเงินไปแล้วนะ
เขาก็เบิกเงินเขาไม่ได้เบิกไปทีเดียวสิบยี่สิบล้าน
เขาก็เบิกใช้หนี้ใช้สินเขาตามอัตภาพของเขาอะครับ
แต่อันนี้คุณอยู่ฝั่งเขาคุณก็คิดอย่างนี้ไง

เออ ทีนี้อะ เชิญค่ะ เออก็ ถ้าเกิดอย่างนั้น เขาเขาก็มีสิทธิ์ตามกฎหมายนะครับ
สมมุติว่าคุณลุงเอาเงินเอาสมมุติว่าท้ายที่สุดเป็นเงินของเขาจริง

เรียกเรียกเอาคืนได้ก็คือตามสิทธิ์จริงๆแล้ว

ซึ่งการฟ้องแพ่งเนี่ยนะคะ
พอสารไต่สวนฉุกเฉินแล้วสารสั่งอย่างไรมันมีผลต่อ

จริงแล้วคดีหลักตอนนี้คือเรื่องเรื่องทางคดีอาญานะครับ

ผมดูแล้วเดี๋ยวเรื่องทางอาญามันน่าจะจบไวกว่า

เพราะว่าคือผมก็ได้มีการคุยกับชุดทำงานของกองปราบอะไรมาตลอดนะครับ
แล้วก็มีการแลกเปลี่ยนข้อมูลกันนะครับ

เหมือนกับเขาก็ทางกองปราบเขามั่นใจแล้วแหละว่าเป็นทางของทางคุณลุงจรูญนะครับ

จนผมมาคิดด้วยว่าเขาจะแถลงให้
ตอนที่ผมไปทำโครงการพี่สอนน้องที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้
ผมก็รอฟังข่าวตอนอยู่จังหวัดยาลานะครับ

นักข่าวก็ไปรอ ขนาดไปอยู่นู่นผมก็ต้องฟังข่าวที่นี่ครับ ใช่ไหมอาทิตย์ที่แล้วเนี่ย เรียน
ถามนิดนึงว่าตอนที่มีการไต่สวนเนี่ย
พอเป็นการไต่สวนฉุกเฉินทางฝั่งนี้ไม่ได้ถูกเรียกตัวสอบเลย
ไม่ครับไต่สวนฉุกเฉินเนี่ยก็คือการขอ
คือเขาไปฟ้องเสร็จขอไต่สวนฉุกเฉินเลย
ไต่สวนฉุกเฉินเนี่ยก็คือการที่ฟังข้างเดียวก่อนนะครับ
ว่าพอที่จะมีมูลไหมเขาก็อ้างว่าเดี๋ยวทางคุณลุงจะยักย้ายถ่ายเท

โดยตำรวจธนาคารเขาก็อายัดไว้นะครับมันจะมีอะไรฉุกเฉิน
ซึ่งไอ้ตรงนี้เดี๋ยวผมก็จะต้องไปโต้แย้งต่อไป
แต่เท่ากับว่าสารมีคำสั่งออกมาว่าให้อายัดถูกไหม?

และทางฝ่ายเขามีใครบ้างนะครับก็มีตัวเขามีแม่ค้า
และอีกที่เซอร์ไพรส์อีกคนนึงก็คือมีตำรวจไปให้การเป็นพยานด้วย
นะครับ ทำไมตำรวจไปแล้วคุณแปลกใจอะไร?
อ้าวก็มันไม่แปลกใจได้ไงตำรวจนะครับ
จริงตำรวจต้องวางตัวเป็นกลางนะครับ

ไม่คืออย่างนี้ถ้าเกิดว่าโดยปกติแล้วนะครับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจหรือว่าใครเนี่ยจะไปให้การอะไรกับ
ให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งควรจะต้องมีหมายเรียกนะครับ
แล้วก็ไปขอผู้บังคับบัญชานะครับเพื่อที่จะไปศาล
แต่นี่เป็นการคล้ายจูงมือกันไปในวันเดียวเลยนะครับ

พฤติการเลยครับนี่ผมพูดเนี่ยเป็นพฤติการเลย
แล้วตำรวจคนที่ว่าคือตำรวจสพที่ทำคดีตอนแรกหรือเปล่า

ก็ตำรวจเอาง่ายยังไม่ได้บอกชื่อฉันว่าใคร

แล้วก็เป็นคนที่ไปเป็นพยานให้กับคุณลุงใน ในชั้นศาล

คุณไปร้องภาคเขาสอบเขาป่ะ คนเดียวกันหมด ใช่คนเดียวกันกับที่แบบเจ้าของบ้านวันนั้นหรือ นั่นแหละ คนเดียวกันเลยครับ เออ เออเจ้าของบ้านไม่ใช่ อ่าอีกคนหนึ่ง เป็นคนเจ้าของหนังสือ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ อ่าอีก อ่าเจ้าของหนังสือคือเอางี้คือในส่วนของ
การร้องให้สอบของคุณคุณสิทธาเนี่ยมันมัน มีอยู่สามประเด็น ส่วนหนึ่งคืออายัด หนึ่ง ประเด็นที่สอง อ่า ครับ เอ่อประเด็นที่ใหญ่เลยนะครับ
อย่างแรกเลยก็คือเจ้าที่ตำรวจระดับสูง
คนหนึ่งที่ไปให้สัมภาษณ์สื่อในตอนแรก

เพราะว่าคุณลุงไปให้การแล้วว่าเขาจำสถานที่จำเวลา

แต่นายตำรวจระดับสูงคนนี้ไปให้การตามสื่อต่างๆ

ซึ่งสำนวนสอบสวนอยู่ในมือเขาเขาสามารถที่จะดูได้
แต่เขาไปพูดกับสื่อในไม่ตรงกับข้อเท็จจริง
ซึ่งอันนี้ผมก็ได้ทางร้องเรียนไปเลยข้อแรก
ส่วนข้อที่สองเนี่ย ก็คือพฤติกรรมของนายตำรวจระดับสูง อืม
ที่เรียกคุณลุงเข้าไปพบที่บ้านพัก
เพื่อที่จะคุยนะครับในเรื่องคดีความผิดอาญานะครับ

ถ้าเกิดคุณลุงรับสารภาพจะได้รับส่วนแบ่งยังไง
แต่ถ้าเกิดว่าไม่ยอมเขาผลจะต้องเป็นยังไง

ข้อหนึ่งกับข้อสองที่คุณร้องเนี่ยคือคนเดียวกันคนเดียวกัน

ก็คือคนที่ขอความร่วมมืออายัด
คนที่ออกหนังสือให้อายัด
แล้วก็คือคนที่ไปขึ้นสารแพ่งกับครูปีชา
สรุปที่คุณร้องภาคเจ็ดตรวจสอบคุณร้องสอบสองคน

แม่มันช่างควบคู่กันไปแท้จริง

ว่าในรูปเนี่ยมันมีตัวละครอะไรบ้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ อ่า

เนี่ยถ้าบอกภาคเจ็ดนะตั้งคณะกรรมการแล้วถูกไหมคะ?

เพราะว่าคนที่มาเป็นประธานในการตรวจสอบ

เมื่อวานเนี่ยท่านก็พาเราไปที่สพหนองขาวใช่ไหม

โดยท่านรองผู้บัญชาการเนี่ย
แล้วก็นายตำรวจระดับพันธุ์ตำรวจเอกอีก สี่ห้า คนนะครับ

โดยคุณลุงกับคุณป้าเนี่ยก็เข้าไปนะครับ
สอบที่สพใช้เวลาประมาณ สองสาม ชั่วโมงนะครับ

เขาก็บอกว่าเดี๋ยวทางทางตำรวจคณะกรรมการเนี่ย
จะไปสอบกับนายตำรวจระดับสูงอีกคนนึง
แล้วก็จะสรุปสำนวนเนี่ยส่งให้ผู้บัญชาการภาคเจ็ดนะครับ

การสอบวินัยไม่ได้มีผลต่อคดีหรือมี
ผลสอบวินัยมีไหมถ้าเอาไปใช้สู้กัน

ผมสู้คดีเนี่ยผมจะสู้ในแนวขบวนการตั้งแต่ต้นแล้วนะครับ อ่า
ฉะนั้นไอ้ผมที่ผมทำเนี่ยมันก็คือหวังผลทั้งนั้นแหละครับ

ถ้าเกิดไม่ขึ้นผมก็ไปใช้ในส่วนแพ่งได้
ทีนี้ค่ะคุณจรูนกับภรรยาค่ะ
ตั้งแต่ที่เป็นข่าวมาจนถึงตอนนี้ยังไม่ได้
ยังไม่ได้มีใครมา

แล้วก็กับครูปรีชาเองก็ยังไม่ได้เจอหน้ากัน ไม่เจอ

แล้วทีนี้ค่ะในส่วนของตอนที่ไต่สวนของสารแพ่ง

คือไม่ได้รู้สึกว่ามันมีผลอะไรกับคดีใช่ไหมคะ?

อายัดแล้วอายัดอีก
มันก็มีคิดนะคะว่าทำไมยัดอายัดครั้งแรก
ก็จะทำไมมีอายัดครั้งที่สองอีกอะไรอย่างเงี้ย

หมายถึงว่าเราใช้ไม่ได้อยู่แล้ว
จะไปเอาอายัด อีก นี่ก็หมายถึงว่าอายัดไม่มีผลอ๋ออ๋อค่ะ
อายัดผมครั้งแรกผมก็ถอนออกมาใช้ไม่ได้
แล้วทำไมจะไปอายัดใหม่อีกไม่รู้นะ

คือเราต้องไปให้ข้อมูลอะไรด้วยไหมคะ

ไปมาทั้งหมดกี่ครั้งนะคะ ครั้งเดียว แล้วต้องไปอีกไหมที่ไปมา ครั้งเดียว

ถ้าเกิดว่ามันมีมูลนะครับ
เขาก็จะสั่งสอบทางวินัยแล้วแหละ

คำถามยากไหมคะตอนที่ตอนที่เข้าไปให้

ก็คือพฤติการยังไงก็แค่นั้น ครับใช่
แล้วทางคณะกรรมการตรวจสอบพูดว่าอะไรกับเราบ้างคะ
ก็ไม่มีอะไรแล้วก็พยายามจะให้ความเป็นธรรม

ไม่ได้พูดอะไรหรือพูดแต่ไม่บอกดิฉัน

ผมบอกให้เลย เอางี้ เข้าใจเข้าใจ

แต่ว่าในเมื่อคุณลุงยืนยันดำเนินคดีเขาก็ต้องทำตามกฎนะครับ

คุณผู้ชมที่ไม่ว่าจะดูผ่านไทยรัฐทีวีนะคะ

อย่าลืมนะคะสามสิบล้านของเราทุกคนทั่วประเทศ
ก็จะมีคนเป็นญาติ เป็นญาติอยู่เยอะทีเดียว
ดิฉันก็นึกว่าดิฉันเตรียมจะเป็นญาติอยู่คนเดียวนะคะ
เดี๋ยวให้รู้ก่อนว่าเป็นใครจะไปเป็นญาติแน่
เดี๋ยวขอพักสักครู่ช่วงหน้าเดี๋ยวเราจะคุยกับทางตำรวจนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นคดีหลักคดีแพ่งหรือแม้
แต่กระทั่งการร้องตรวจสอบวินัย

จะออกมาเป็นลักษณะแบบไหนแล้วคืบหน้าอย่างไรบ้าง

คุณผู้ชมกลับมานะคะ
ขอกลับไปถามตอนคดีแพ่ง
ที่ทนายบอกว่าคือคดีแพ่งเขาไม่ได้เรียกทางนี้อยู่แล้ว
ใช่ไหมคะแต่ทีนี้ที่เตรียมว่าจะไปเหมือนเขาเรียกอะไร

นะครับแล้วก็ ทำ อ่าคุณไปเมื่อ ไหร่คุณจะไปเมื่อไหร่
ก็ตามกฎหมายแล้วเขาให้ทำคำให้การได้ภายใน สิบห้า วัน
แล้วนี่มันกรณีปิดหมายมันก็บวกอีกสิบห้าวันเป็นสามสิบวัน
แต่ผมคิดว่าจะทำให้เร็วที่สุดหลังปีใหม่ก็จะยืดเลย

ขอคุยกับรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดก่อนนะคะ

รองคะรองสามารถตอบได้ในในส่วนของการร้องให้สอบ

ของผมได้ได้รับมอบหมายให้มาดูแลการสืบสวนสอบสวน

อ่า รองจะไม่ได้อยู่ในชุดในชุดที่สอบตำรวจเลยใช่ไหมคะ อ๋อไม่ไม่
ไม่เกี่ยวกันครับอันนั้นเป็นของท่านรองผู้บัญชาการอีกท่านหนึ่งครับ

คือรองคะจนถึงตอนนี้เนี่ย
สิ่งที่เอางี้ในสำนวนต้องการอะไรอีก
เพื่อที่จะบอกได้ว่าลอตเตอรี่เป็นของใคร
ตอนนี้เหลืออะไรที่ต้องการอีกคะ ก็ตอนนี้นะครับก็
ผลการตรวจ ดี เอ็น เอ ที่สลากลอตเตอรี่ที่ถูกสามสิบล้าน

เพื่อมาประกอบการพิจารณาสำนวนครับ
ค่ะรองสมมุตินะคะ
และของทั้งคุณจรูนด้วยเนี่ย
น้ำหนักมันจะไปว่าเป็นของใครคะ

ครูปีชาก็เคยสัมผัสมา

มันก็ต้องเอาไปประกอบกับพยานหลักฐานพยานบุคคล
แล้วก็วิทยาศาสตร์

ซึ่งกองบัญชาการสอบสวนกลางเนี่ย

แล้วก็ส่งพยานหลักฐานให้กับเรามาประกอบสำนวนแล้วครับ

ในเมื่อคนที่เอาไปขึ้นเงินคือคุณจรูน

ว่าจริงแล้วเป็นของเขาแต่ว่ามันหายไป

มันไม่เข้ารักษณะว่าครูปรีชาจะได้เปรียบเหรอคะ?
ก็มันต้องสอบรายละเอียดสอบพยานบุคคลด้วยครับว่า
คุณครูปีชาสัมผัสเพราะเหตุใด
แล้วทางร้อยตำรวจโทจรูนนั้นสัมผัสเพราะเหตุไร
ตรงนี้ครับมันเป็นสิ่งที่ทางผมซึ่งได้รับมอบหมาย
จากท่านผู้บัญชาการนะครับก็อยากจะขอความร่วมมือนะครับ
กับทางท่านร้อยตำรวจโทจรูลนะครับ
ในการให้ข้อมูลนะครับถ้าท่านมีข้อมูลอะไรที่ พอจะจำได้
หรือเป็นประโยชน์ต่อการพิสูจน์ข้อเท็จจริงเนี่ยครับ
เราอยากได้เอามาประกอบตรงนี้ครับ
เพราะเราก็กลัวเหมือนกันถ้าเกิดมันออกมาอย่างนี้เนี่ย
มันจะทำให้การพิจารณาเนี่ยมันก็จะซับซ้อนมากขึ้นนะครับ
แต่ว่าไม่ได้ว่าเราจะดูพยานหลักฐานอย่างหนึ่งอย่างใด
เราต้องดูทุกอย่างแล้วเอามาประกอบกันครับ

รองคะกรณีการที่ทางฝั่งคุณครูเนี่ยไป
ไปฟ้องแพ่งเพื่อขอให้มีการไต่สวนฉุกเฉิน
เพื่อที่จะมีการอายัดเงินสามสิบล้าน
แม้ว่าก่อนหน้านี้ก็อายัดไปแล้วเนี่ยนะคะ
ครูปีชาหรือว่าพยานหลักฐานที่ใช้ในคดีแพ่งที่ว่านี้เนี่ย
มันจะมีผลเพื่อเอามาใช้สู้คดีหลักคดีนี้ได้ไหมคะ
คือต้องเรียนคุณจอมขวัญอย่างนี้นะครับ
คดีแพ่งเนี่ยทนายความของอาจารย์ปีชาเนี่ย
ไปยื่นต่อสารขอให้ไต่สวนฉุกเฉิน
แล้วก็ขอให้มีคำสั่งคุ้มครองทรัพย์ ค่ะ
ตรงนี้เมื่อไปยื่นนะครับศาลท่านก็ต้องรับยื่น

ท่านก็จะดูพยานหลักฐานจากที่ทนายยื่นมา

ถ้ามีมูลท่านก็ประทับรับฟ้อง
ถ้าไม่มีมูลท่านก็ไม่ประทับรับฟ้อง
อันนี้ก็เป็นขั้นตอนของศาลซึ่ง
ซึ่งจะแยกกับคดีอาญานะครับ
แต่ว่าสิ่งที่ใช้กันในคดีแพ่งเนี่ย
ก็ไม่ได้ขาดกันซะทีเดียวกับการใช้สู้คดีหลักใช่ไหมคะ
ใช่ฮะมันก็เป็นพยานหลักฐานอยู่ในกลุ่มเดียวกันนั่นแหละครับ

ต้องต้องดูว่าสารท่านแพ่งท่านว่ายังไง
เราอาจจะเป็นข้อพิจารณาได้อย่างหนึ่ง
เป็นแนวทางการพิจารณาของอาญาได้บางส่วนนะครับ
ค่ะท่านท่านรองค่ะ
คือจนถึงตอนนี้เอาจริงสิ่งที่มีอยู่ในมือของตำรวจเนี่ย
เท่าที่ฟังท่านก็คือว่าคือรอแค่ผลจากกระทรวงยุติธรรมนั่นแหละ
แปลว่าตอนนี้คือแทบจะครบหมดแล้วนะคะสำนวนถูกไหมคะ
ก็เท่าที่เราสอบเนี่ยพยานเนี่ยเราสอบครบหมดแล้ว

ก็เหลือแต่พยานที่ทางฝ่ายท่านร้อยตำรวจโทจรูล
ท่านจะมีอะไรที่จะแจ้งเรานะครับ
เพื่อจะช่วยหาข้อที่จริงในเรื่องนี้
เพราะตอนนี้เราก็สอบเพิ่มเติมท่านแล้วท่านก็
บางส่วนท่านก็จะจำไม่ได้อย่างนี้นะครับ
ก็อยากจะว่าถ้าท่านมีอะไรที่ทำให้เราเป็นพยานหลักฐาน
เพื่อมาพิสูจน์ทราบให้ได้ว่าลอตเตอรี่เป็นของใคร
แล้วข้อเท็จจริงในคดีนี้เป็นของใคร

อยากได้ทั้งฝ่ายอาจารย์ด้วยอยากได้ทั้งของร้อยตำรวจโทจรูลด้วย
เอามาหาข้อเท็จจริงให้ได้ครับ
การร้องสอบวินัยตำรวจสองนายในจังหวัดเนี่ยนะคะของทนายสิทธาเนี่ย
มีผลต่อน้ำหนักพฤติการของฝั่งหนึ่งฝั่งใดที่อ้างตัวเป็นเจ้าของลอตเตอรี่ไหมคะ
ก็ต้องรอผลการสอบสวนนะครับว่ามันไป
การสอบสวนเนี่ยฮะมันไปเกี่ยวข้องกับไอ้เรื่องลอตเตอรี่ไหม
ส่วนนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องการร้องเรียนการการทำงานของเจ้าที่ตำรวจนะครับ
ตรงนี้ก็จะมีรองผู้บัญชาการอีกท่านหนึ่งนะครับ
ท่านเป็นประธานกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงตรงนี้
ท่านคือแต่พฤติการที่ที่อยู่ในการสอบสวนสอบวินัยนั้นน่ะจะจะยิ่งเป็นการเพิ่มน้ำหนักว่าทางฝั่งครูปรีชามีข้อน่าสงสัยไหมคะ
ก็ไม่ก็มันต้องอย่างที่ผมกลับเรียนคุณจอมขวัญนะครับต้องรอผลการสอบสวนตรวจสอบข้อเท็จจริง
เพราะตอนนี้ ท่านรองผู้บัญชาการท่านก็ยังไม่ได้สรุปอะไรออกมาเพราะอยู่ระหว่างขั้นตอนการสอบ
ทราบว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ท่านก็ได้สอบทางร้อยตำรวจโทจรูญไปนะครับ ใช่
รายละเอียดก็ท่านก็ยังไม่ได้สรุปนะครับ
เพราะถ้าท่านสรุปเราก็ ฝ่ายคดีอาญาเนี่ยก็อาจจะถ้ามันเกี่ยวข้องเราก็อาจจะขอเอามาดูเพื่อประกอบ การพิจารณาครับ ค่ะ
ตอนนี้เกือบครบทั้งหมดแล้วเนี่ยนะคะแม้ว่าดิฉันไม่แน่ใจว่าท่านจะใช้เรื่องของคดีแพ่งกับการสอบวินัยมาอยู่ในคดีหลักนี้ด้วยหรือเปล่า
แต่ว่าเอาจริงตอนนี้เนี่ยไม่ต้องบอกดิฉันนะคะว่าใครแต่จริงตอนนี้ในสำนวนตำรวจพอจะรู้แล้วใช่ไหมคะว่าสามสิบล้านของใคร
เพราะว่าตอนนี้เราก็ยังไม่ได้ฟันธงหรือตัดสินใจหรือมีดุลพินิจว่าใครเป็นเจ้าของลอตเตอรี่เพราะมันต้องใช้ทุกอย่างมาประกอบกันเพราะว่า มัน ผลการตรวจเนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญค่ะ
ดี เอ็น เอ มันต้องเอามาประกอบอะครับถึงจะใช้ดุลพินิจพิจารณาได้ครับ

พอจะรู้ยังคะพอเห็นเขาลางบ้างยังคะ
อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปสันนิษฐานครับเพราะว่าเดี๋ยวถ้า พลาดมาแล้วก็จะไม่ดีครับ เข้าใจค่ะค่ะค่ะ

ไม่ใช่อะไรค่ะเผื่อจะเห็นเขาลางดิฉันจะได้รู้ดิฉันจะควรจะไปเป็นญาติใครจะได้เตรียมตัวแต่เนิ่นๆ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลุดไปเดี๋ยวผมลืมไปนะครับที่ที่ท่านรองท่านรองบอกว่าคุณลุงจรูญเนี่ยเอ่อมีอะไรเนี่ยให้เอามาเปิดให้หมดคือเราก็ให้ไปหมดแล้ว ตั้งแต่ท่านกองปราบให้ไปไม่รู้กี่รอบแล้วแล้ว นี่ คณะกรรมการภาคเจ็ดมาก็ไปให้ซ้ำอีก นะครับแล้วพยานหลักฐานอะไรเราก็ขอไปว่าเออเนี่ยขอเพิ่มตรงนี้ตรงนี้แล้วให้ช่วยตำรวจช่วยไปอะอ่าอ่าอ่า อ่าอ่าอ่าอ่า
อบเพิ่ม ส่วนไอ้เรื่องที่ลุงจะจำได้หรือเปล่าเนี่ยคือคนจะจำไม่ได้คือจะ อ่า
บอกให้จำได้ใช่ไหมจะได้จะได้บอกว่าอ๋อ
พูดในหลักการว่าก็มีบางอย่างที่ลืมอ่าถ้ารู้อะไรจำอะไรได้ก็บอก เออ อ่า ก็ก็ก็คนมันจำไม่ได้แล้วจะ
พอดีเดี๋ยวท่านผู้ชมเขาจะเข้าใจผิด
ที่บอกว่าไต่สวนมีมูลแล้วถึงจะรับฟ้อง

นะครับคดีนี้คดีแพ่งเนี่ยเขารับฟ้องไปแล้วตั้งแต่ที่ยื่นฟ้องเลย อ่า
ส่วนการไต่สวนฉุกเฉินเนี่ยพอศาลเขาเห็นว่า
เรื่องที่เขามาเนี่ยไต่สวนไม่ฝ่ายเดียวนะครับ
มันพอที่จะมีข้อมูลเขาถึงสั่งอายัดให้
ไม่ใช่ว่ามารับคดีตอนหลังไม่ใช่
ในคดีแพ่งเนี่ยที่เขาไต่สวนกันไปเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ
คุณรู้ไหมว่าศาลได้เห็นได้ยินได้ฟังอะไรบ้าง

แต่ว่าเดี๋ยวยังไม่ขอออกทางสื่อดีกว่านะครับ

ที่เขาเคยมีแม่ค้าอยู่คนหนึ่งที่บอกใช่ไหมว่า
ว่าจำได้วันนั้นเพราะว่าครูเนี่ยมาที่ร้านแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวมาซื้อนะ
ปรากฏว่ากองปราบไปสอบแล้วนะครับ
ไม่มีการไปกดเงินล่าสุดนะครับ
เปลี่ยนคำให้การผมเห็นในเอกสาร อันนี้โต้แย้งผมไม่ได้แน่นอนนะครับ
คุณครูไปให้การว่าไม่ได้ไปกดเงินนะ ไปหน้าตู้เฉยๆนะครับ

ผมไม่บอกว่าที่ไหนผมเห็นเป็นเอกสารแล้วกัน
นี่หนักกว่าอีกนะเห็นในเอกสารคือเอกสารอะไร เอกสารอะไรก็ไม่รู้แต่ยังไม่บอกตอนนี้เดี๋ยวขึ้นศาลแล้วค่อยบอก

ไม่เป็นไรแต่ว่าในเอกสารบอกว่าคือสรุปว่าครูให้การ
ว่า อะ ว่าไปตู้แต่ไม่ได้กดเงินเพราะ ว่าอะไรเพราะว่าก่อนหน้านี้กองปราบไปเช็คดูแล้วไม่มีการไปกดเงินอย่างที่เขาพูดกันเลย
แต่ว่าตอนก่อนให้ข่าวเนี่ยตอนก่อนหน้านี้คือให้ข่าวว่า
แบบนี้ไปกดเงินอย่างงู้นอย่างนี้ แล้วผมก็เลยเรียกร้องให้ทางตำรวจเนี่ยไปตรวจสอบว่ามีการไปกดเงินจริงหรือเปล่า

ในเอกสารผมบอกในเอกสาร
ตัวเขาเซ็นน่ะนะครับว่าไป

มันจะอาจจะเป็นตำรวจที่อายการหรือว่าที่ที่ดินก็ได้เอาใครจะไปรู้
โอ้ยมีเยอะเลยไอเอกสารในนี้นะ
เอาของของแม่ค้าลอตเตอรี่แล้วกันตอนแรกจำได้กี่ตัวเนี่ยบอกว่าฉันความจำดีมากเลยจำได้หกตัวใช่ไหม อ่า

เอกสารระบุว่าแม่ค้าบอกแบบนี้
ความจำเริ่มลดถอยเหลือ สาม ตัวนะครับ

เอาบอกแค่นี้ดีกว่านะครับ ที่เหลือ ขออุบไว้บ้างเดี๋ยว เดี๋ยวเขาหัวใจวาย เอาแค่นี้พอ เฮ้ยอยากรู้อีกอยาก รู้อีก ไม่ไม่

ซึ่งเอกสารนี้ทุกคนที่คุณที่คุณพาดพิงถึงเขาเซ็นรับ
มีลายเซ็นเขาแล้วยิ่งกว่าลายเซ็นเขาอีก คนที่รับรองเอกสารให้อะ เหรอ นี่ นี่ดิฉันคิดแล้วนะว่ามันคือเอกสารอะไร
ว่าครับ ในมากแล้วคุณไปเอามา

เท็จอีกสิ เป็นเอาดิก็คุณไม่บอกดิฉันว่ามันเป็นเอกสารอะไร
เดี๋ยวเอาไว้ค่อยเอามาให้ดู คือจะบอกว่าคือ
คือทนายสิทธากำลังจะบอกว่าคือสิ่งที่คุณรู้มาเนี่ย
มันทำให้แนวทางการต่อสู้คดีมันค่อนข้างชัด
ชัดครับ ใช่ไหมคะโดยเฉพาะการให้การของเขาเอง

นั่งยิ้มเลย คุณจรูนกับคุณลาวัลย์
ตกลงนี่คุณเป็นลูกหลานอะไรทั้งสองท่านไหมคะ
ที่ทนาย เออแหละดูสู้แล้วจะได้ด้วย เอาถามคุณลุงดีกว่าเนี่ยว่าได้ด้วยได้อะไรหรือเปล่าแหม ทีนี้ก็เงินผมถูกอายัดไปหมดจะได้อะไร
ในในส่วนของการในในการสู้คดีเนี่ยเราไม่ได้ห่วงอะไรแล้วใช่ไหมคะแล้วก็สิ่งต่างๆที่ไป ครับ
ก็จะยังยืนยันว่าจำไม่ได้ จะไม่ไม่อยู่ดีๆนึกขึ้นได้ให้ให้ตำรวจนะ ซึ่ง ไม่ไม่
จะถามอย่างนี้ทุกรอบจนกว่าว่าเงินจะเป็นของใครคือ
คุยกันว่ายังไงคะคือ คือก็เราก็ต้องกอดคอสู้กันเพื่อคืน คืนคืนความยุติธรรม
มาให้เรา ก็ต้องสู้ สู้กันต่อไป เผื่อใจไหมว่าอาจจะไม่ได้เงินก้อนนี้ค่ะ
มันเป็นของเราค่ะยังไงมันก็เป็นของเรา
ถ้าเชื่ออย่างนั้นเผื่อใจไหมว่าอีกยาวเลยกว่าจะได้
เราก็เชื่อใจในทีมทนายค่ะ
ทนายนี่มั่นใจยิ่งกว่าเจ้าของลอตเตอรี่ตัวจริงอีก

บอก กับคุณลุงคุณ ป้าแล้วว่ามันอาจจะช้านะครับกว่าเขาอีก อา

ถ้าสมมุติเต็มที่คือทางนู้นเขาก็สู้ของเขาเต็มที่นะ

ก็ถ้าเกิดคดีแพ่งก็เป็นปีครับ

คดีอาญาผมว่าจบเร็วนี่คือผมมั่นใจนะครับว่า
คดีอาญาเนี่ยไม่น่าจะฟ้องคุณลุงได้นะครับ

เคยคุยกันไว้ไหมคะว่าน่าจะได้เงินมาใช้
ถ้าเป็นของเราจริงเดือนไหน
ก็ยังไม่ไม่ไม่เคยคุยกันไม่เคยคุย

จริงแล้วผมก็ไม่ได้ไม่ได้เดือดร้อนอะไรหรอกครับ
พอลูกสองคนก็มีเงินเดือนผมก็มีเงินเดือน

รอเล่น แต่เอาแค่สิบห้าล้านไม่เอา

ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวค่อยรอดูยังไงเข้าสู่กระบวนการทั้งหมดแล้วนะคะ
แล้วก็สิบเก้ามกราคมผลที่ออกมาก็จะยังบอกอะไรไม่ได้
แล้วถ้าสุดท้ายสู้คดีกันยาวยาวเลยนะคะ

หรือไม่ก็ทางฝั่งของครูปรีชานะคะ
ถ้ามันเป็นของใครก็ของคนนั้นแหละนะคะ

ทีละทีละขยักทีละขยักเนี่ยเราก็อยากจะรู้ว่าเป็นของใครนะคะ
วันนี้หมดเวลาของรายการเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาใหม่ทุ่มตรง